คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะไปพบศพผู้หญิงคนนึงนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ร่องน้ำข้างทางนำศพขึ้นมาตรวจสอบนะคะ
สภาพศพเนี่ยถูกแทงไปห้าแผลแล้วก็ตามตัวไม่มีเอกสารประจำตัวอะไรเลยนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตคือใครค่ะตำรวจสพบางแก้ว
พร้อมด้วยทีมแพทย์โรงพยาบาลบางพลีและกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ในซอยมหาชัยหมู่สิบสามอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยค่ะร่องน้ำข้างทางพบศพผู้หญิงคนนี้นะคะ
อายุน่าจะสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีใส่เสื้อยืดคอกลมสีเหลือง
กางเกงยีนสีน้ำเงินขาสั้นนอนตะแคงอยู่ในร่องน้ำ
ทางเดินปูนน่ะนะคะจุดตรงนี้กู้ภัยนำศพขึ้นมา
ไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรอยู่ที่ตัวก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ที่ศพเนี่ยค่ะสภาพศพก็คือถูกของมีคมแทงนะคะ
ที่หน้าท้องที่ต้นขาซ้ายที่มือขวารวมแล้วเนี่ยห้าแผล
ห่างออกไปร้อยเมตรค่ะไปเจอกระเป๋าสะพายสีแดงของผู้หญิง
ตกอยู่ในร่องน้ำสภาพสายคล้องขาดนะคะ
แต่ก็ไม่มีเอกสารไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยในกระเป๋าใบนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ในซอยมหาชัยบอกว่าตอนหนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง เหมือนกับร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ออกมาดูนะคะแต่ตอนที่ออกมาดูไม่เจออะไรผิดปกติเลย
พอตกบ่ายชาวบ้านเดินออกไปดูถังเผาขยะที่อยู่ริมคลอง
ปรากฏว่านี่ค่ะไปเจอศพผู้หญิงอยู่ในร่องน้ำ
ชาวบ้านบอกตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตาลอยอยู่ในน้ำพอไปดูใกล้ใกล้โอ้โห
นี่คือศพของผู้เสียชีวิตนะคะก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านและแจ้งตำรวจค่ะ
ผมจะเดินไปดูถังไอ้ถังเผาผงน้ำท่วมหรือเปล่าเพราะเอิญเดินไปเหลือบไม่เห็นพอดีขาลอยมาข้าง
เจอเขามาก่อนไหมครับ ไม่เคยครับผมไม่ได้ไปไหนแล้วขาวผมไม่ดีไม่ อ๋อไม่ไม่ไม่เคยเห็นอยู่ในชุมชน
เราเลยนะ ครับ แล้วที่ที่ลุงเจอคือคือคือสภาพศพเขาเป็นไงบ้างครับ ไม่เคยครับ ก็นอนตะแคง เห็นขาข้างข้างเนี้ยสุดลอยขึ้นมาครับ แค่นั้นแหละ ตรงตรงตรงนี้ชื่อคลองอะไรครับลุง คลองสวนนะ ของสวนครับ ครับ
ตำรวจสพบางแก้วก็สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจจะถูกคนร้ายใช้มีดจี้ชิงทรัพย์
แต่ว่ามีการต่อสู้ขัดขืนเกิดขึ้น
ก็เลยถูกคนร้ายกระหน่ำแทงจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์
แล้วก็ต้องตรวจสอบให้ชัดว่าผู้เสียชีวิตคือใคร

เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะครับ